นี้ไม่นึกเหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นกับเธอคนนี้
พอทะเลาะปุ๊บแยกกันหนีกัน
ตัวฝั่งหญิงหนีไปอยู่หอพักเพราะอะไร

ก็ดูเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอศพอยู่กลางทุ่งนา
เฮ้ยเฮ้ยทำไมคุ้น

ใช่ไหมโทรศัพท์หนูใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม ไอ้

นี่คือคุณวานิสาอายุยี่สิบห้าปีมาถึงจุดเกิดเหตุครับ
หลังจากที่เธอเนี่ยดูไลฟ์ของกู้ภัย

แล้วเธอจำกระเป๋ากับรองเท้าของสามีเธอได้

เมื่อกี้ถามพี่มีบัตรประชาชนหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสภเมืองอ่างทองเนี่ยก็รับแจ้งเหตุว่า
มีคนเสียชีวิตกลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่หกตำบลหัวไผ่

ผู้เสียชีวิตเขาชื่อนายนพดลอายุสามสิบสามปีครับ
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างคันนาเลย
สภาพศพคือใส่กางเกงขายาวสีดำแล้วก็เสื้อยืดน้ำตาล
แต่ว่าสภาพศพก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปพอสมควรแล้วคุณผู้ชม
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วันครับ
ห่างกันไปไม่ไกลเนี่ย ไปเจอรองเท้าหนังตกอยู่ข้างหนึ่ง
แล้วก็มีอันนี้รองเท้าหนัง
แล้วก็มีขวดยาพ่นหอบหืดคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะ นี่ฮะคนที่ป่วยโรคหอบจะมี
แล้วก็กระเป๋าสีฟ้าข้างในเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง
คนที่มาพบศพคือคนขับรถไถนาครับ
ที่จะมาปรับพื้นที่เตรียมจะทำนานี่แหละแล้วเห็นเข้า
ตัวคุณวานิสาภรรยาผู้ตายก็เล่าให้ฟังนะ
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วหนูทะเลาะกับผัว
แล้วก็ผัวเนี่ยมาทำร้ายหนูหนูก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์
หนีมาหนีมาอยู่ที่หอพักในเมืองอ่างทอง
ต่อมาผัวหนูโทรมาจะมาง้อหนู
แล้วเห็นว่าผัวเนี่ยเดินเท้าเข้ามาในตัวเมืองยี่สิบกิโลนะ
โทรมาบอกหนูว่ารอก่อนนะวันนิสารอก่อน
เนี่ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วผ่านไปสักพัก
หนูเห็นว่าทำไมสามีเงียบหายไปล่ะ
ก็เลยโทรกลับไปพบว่าโทรไม่ติดแล้วอะ

จากที่ตอนแรกหนีสามีมากลายเป็นเป็นห่วงแล้ว
ไม่รู้สามีไปอยู่ไหนติดต่อก็ไม่ได้หาก็ไม่เจอ
เธอจะไปแจ้งความคนหายไว้แล้ว

แล้วก็เป็นสามีเธอจริงด้วย
เรื่องต้นครับตำรวจไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าผู้ตายซึ่งป่วยเป็นโรคหอบหืดเนี่ย
น่าจะอาการกำเริบขึ้นมาหรืออาจจะเป็นลมแดดฮีสโตรก
เนื่องจากอากาศร้อนจัดด้วยเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชันสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปครับ